แต่ผลงานยังดีพอเข้ารอบสุดท้ายในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับ

ก็ดูแค่ผลงานจากการเจอกับสามทีมบนของตาราง
ไทยเนี่ยตัดผลการเจอกับเนปานที่ชนะมา สามศูนย์ เหลือแค่เกมชนะไต้หวัน สามหนึ่ง
แล้วก็แพ้เวียดนาม ศูนย์สาม ไทยมี สาม แต้มนะครับ ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่ หนึ่ง
เมื่อจบครบทุกกลุ่มปรากฏว่าผลงานของไทยดีพอจะเข้ารอบครับ
เป็นอันดับสองที่ดีสุดอันดับห้านะครับจากทั้งหมดหกทีมไม่ต้องเข้ารอบ
หรือว่าอันดับหกนะครับของที่สองที่ดีสุดมีสามแต้มผลต่างลบสองครับ
ซึ่งสถิติของฟุตบอลทีมชาติไทยในการพบกับเวียดนามนะครับ
ในปีนี้ทุกชุดทีมชาติไทยจะสะกดคำว่า
ชนะเหนือเวียดนามไม่เป็นครับแบ่งเป็นเก้านัดนะครับ

อย่างไรก็ตามครับทีมไทยมีโอกาสได้พบกับเวียดนามอีกครั้งในศึกอาเซียนครับ
ระหว่างที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคม
อย่างเร็วก็ในรอบรองชนะเลิศนะครับถ้าเราผ่านเข้าไปได้
ส่วนโรอากาศโทชานิดวงประเสริฐครับ
ข่าวดีกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐว่าไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับ